คุณผู้ชมคะเพิ่งผ่านพ้นบรรยากาศวันไหว้ครู

หลายโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมในวันไหว้ครู
เราได้เห็นบรรยากาศความอบอุ่นความผูกพันเนาะ
ทั้งนักเรียนที่เป็นรุ่นพี่เพิ่งจบมหกไป
เข้ามหาวิทยาลัยได้ก็จะแต่งชุด
นิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยนั้นมาหาครู
หาคุณครูนะแล้วก็สิ่งที่เป็นสีสันมากก็คือผ่านไหว้ครู
เป็นสีสันทุกปีเลยค่ะมีไอเดียแปลกแหวกแนวกันมาตลอด
แต่ว่าปีนี้มีอีกหนึ่งความประทับใจ

เพราะว่าผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเนี่ยนะคะ
ได้ก้มกราบคุณครูหญิงคนหนึ่งที่เคยสอนสมัยมัธยมต้นนั่นเองค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยกลายมาเป็นกระแสแล้วก็ชื่นชมกันในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
นั่นก็คือดรยุทธศาสตร์กงเพชร
ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนที่จังหวัดขอนแก่น
กำลังก้มกราบอาจารย์หญิงเนื่องในวันไหว้ครู
เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ

ก็มีการระบุว่าอาจารย์หญิงคนดังกล่าว
เคยสอนผอก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการ

ใช่ก็เลยมีเสียงชื่นชมแล้วก็เต็มไปด้วยความประทับใจค่ะ
คุณดูสีหน้าของทั้งสองท่าน
ปริ่มน้ำตา อืม ปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหล
บางส่วนก็ยกย่องด้วยนะคะว่าการกระทำครั้งนี้
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของสิทธิ์ที่ไม่ลืมครู
แม้ว่าจะมีตำแหน่งใหญ่โตขนาดไหนก็ตามนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับการเปิดเผย
จากผอโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนค่ะ

ในงานพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
เมื่อวันพระหัสบดีที่ผ่านมา
โดยบุคคลที่ผอได้ก้มกราบ
ก็คืออาจารย์บันทงอาศนะ
ครูชำนาญการพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ซึ่งเคยสอนวิชาเลขาคณิต

พอเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ คุณ

บอกว่าตั้งแต่ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการ
อยู่ที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนเมื่อปีที่แล้ว
ทราบมาว่าอาจารย์บันทงที่เคยสอน

จึงไปกราบไหว้มาแล้วครั้งหนึ่ง

รับด้วยค่ะบอกว่าสมัยที่ตนเองเป็นเด็ก
มีความสนิทสนมกับอาจารย์มาก

ก็หวนกลับมาแล้วก็เต็มไปด้วยความรักความผูกพันนะคะ
แต่คุณคิดดู สามสิบเก้า ปี
จากการเป็นลูกศิษย์จนกระทั่งปัจจุบันเป็นท่านผอ.
ก็ยังไม่ลืมพระคุณของคุณครู
ใช่ ส่วนภาพที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ

ผอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเกิดจากการที่
อาจารย์บันทงร้องไห้ออกมาก่อน
ก็เลยทำให้ผอก็รู้สึกซึ้งแล้วก็หลั่งน้ำตาตามนะคะ
เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเช่นเดียวกัน
ไปฟังเสียงผอพูดถึงอาจารย์บรรทมกัน
ค่ะ ก็อยากให้ทุก
ให้ถือปฏิบัติอย่างนี้ตลอดไปนะครับให้ระลึกถึงเสมอ
ว่าเรามีครู ครูก็คือคนที่รัก

หัวใจนะครับ แม้ว่าครูจะด่าจะว่า หรือจะอะไรก็ตามนั่นเป็นอุบายนะครับ โอ้เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะเนี่ยแหละค่ะ
นี่คือครูกราบครู

ไหมฮะโอ้โหปลื้มนะปลื้มปริ่มเราก็
ตำแหน่งเนี่ยไม่ได้สำคัญเลยนะคะ
ถ้าหากเทียบแล้วบุญคุณที่คุณครูมีต่อเรานี่
ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าตำแหน่งเหล่านั้นอีกนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศดีแบบนี้แหมเอาให้ชมในช่วงสายแบบนี้
โอ้รู้สึกดี ใช่ ประทับใจ